ในบ้านเราก่อนที่คุณหมอมีการแถลงโฆษกสบคแถลงออกมาล่าสุดยอดวันนี้
ตัวเลขไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเนี่ยสิบห้าราย
ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะเราดูข้อมูลกันตรงนี้แล้วกันนะครับ
เพราะว่าคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารโควิด สิบเก้า นะครับหรือสบค.
แถลงสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ว่ามีผู้ป่วยจำนวน สิบห้า ราย
เป็นผู้ป่วยรายใหม่นะฮะแบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัส
กับผู้ป่วยติดเชื้อมาก่อนหน้านี้หรือว่าไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดเนี่ย
ราย กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ ห้า ราย เป็นคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
รายไปสารที่ชุมนุมชนหนึ่งรายแล้วก็อาชีพเสี่ยงสามราย
ไม่มีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อนะครับแล้วก็ขณะเดียวกัน
มีผู้ป่วยรักษาหายเพิ่มขึ้น สองร้อยสี่สิบสี่ ราย อันนี้ตัวเลขที่น่าสนใจ
สำหรับผู้ป่วยที่หายรายใหม่นะครับก็รวมผู้ป่วยที่กลับบ้านได้แล้ว
หายป่วยแล้วคือ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง รายนะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตมีเสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งราย
ถือว่าเป็นรายที่ สี่สิบเก้า ของประเทศไทยแล้วนะครับ
เป็นหญิงไทยวัยห้าสิบแปดปีอาชีพแม่บ้าน
มีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานความดันโลหิตสูง
ไขมันในเลือดสูงแล้วก็มีภาวะอ้วนนะครับ
ผู้เสียชีวิตมีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับลูกสาว
ลูกสาวก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าก่อนหน้านี้นะครับ
และผู้เสียชีวิตรายนี้เริ่มมีอาการป่วย
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมด้วยอาการไข้ไอมีเสมหะ
วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเข้ารับการรักษา

วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ตรวจพบยืนยันเชื้อโควิด สิบเก้า
อาการแย่ลงเรื่อยเหนื่อยหอบแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
สรุปกันอีกครั้งครับผู้ป่วยสะสมในบ้านเรา สองพันแปดร้อยยี่สิบหก ราย
กลับบ้านได้แล้วนะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ราย
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สี่ร้อยยี่สิบห้า ราย
แล้วก็เสียชีวิตสะสม สี่สิบเก้า ราย

เพราะว่ามีผู้ป่วยรายใหม่ลดน้อยลงเรื่อยคือ สิบห้า รายนะครับ
คุณหมอทวีสินโคศกสบคระบุว่าตัวเลขวันนี้

เพราะตัวเลขวันนี้คือผลที่เกิดใน
เป็นผลในสิ่งที่ปฏิบัติกันเมื่อ เจ็ดถึงสิบสี่ วันที่แล้ว

แต่การปฏิบัติตัวต่อของประชาชนนับตั้งแต่นี้ไป

ผลจะไปออกในอีก เจ็ดถึงสิบสี่ วันข้างหน้า
ดังนั้นถ้าวันนี้เรายังกาดไม่ตก
วันหน้าผลมันก็จะดีขึ้นเรื่อยถูกต้องไหมฮะ
สำหรับจังหวัดที่ไม่เคยมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มาก่อนหน้านั้น
มี เก้า จังหวัด อันนี้ก็ยังชื่นชมอยู่
ว่ากำแพงของท่านเข้มแข็งแข็งแรงตีค่ายไม่แตกนะ
ก็คือกำแพงเพชรชัยนาฏตราดน่านพิจิตรบระนองสิงห์บุรี

แต่ในจังหวัดยังไม่พบการติดเชื้อนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ก็มีชาวไทย
ที่จะเดินทางกลับจากประเทศสามกลุ่มเสี่ยง
ก็คือเดินทางมาจากรัสเซีย ยี่สิบห้า คน
เกาหลีใต้ หกสิบ คน และเวียดนาม หนึ่งร้อยสิบห้า คน
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องเข้ากักตัว
ออกนอกเคหสถานตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสี่
เจ้าหน้าที่ส่งดำเนินคดี สี่ร้อยแปดสิบสอง คน

และดำเนินคดีฐานชุมนุมมั่วสุมอีก ห้าสิบห้า คดีนะครับ
ผลจากการที่ผู้ป่วยลดลง
เหล่านี้จะเป็นผลที่ถูกรวบรวมไปเสนอนายยกรัฐมนตรี
ในการพิจารณาถึงการผ่อนคลายแล้วก็ปลดล็อกมาตรการต่างด้วย
เขาจะมีการประชุมของสบคประชุมใหญ่ถึงเรื่องของ
การผ่อนคลายหรือว่าพรกรฉุกเฉินจะต่อหรือไม่ต่อ

เพราะว่าคุณหมอก็อยากเห็นตัวเลขที่เป็นเลขหลักเดียว
ต่อเนื่องกันสัก สิบสี่ วันนะคะ จะได้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น